ส่วนหน่วยแพทย์พอสวมีการรับเด็กหญิงวรัญญาชมพูวิเศษ

เป็นลูกสาวของคุณแม่ซึ่งหัวใจพิการ
เป็นคนถือว่าเป็นหญิงแกร่งของชาวจังหวัดอุดรธานีเลย
ซึ่งตอนนี้น้องเขาป่วยเป็นโรคกระดูกพลุนด้วยนะคะ
ได้รับเป็นคนไข้ในพระราชา พระราชานุเคราะห์ค่ะ ครับ
นางจงกลนีเสนจันทิชัยนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพ
ชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี
ผู้รับผิดชอบหน่วยแพทย์อาสา
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี

เดินทางไปที่บ้านของนางสาวพิกุลหินกองค่ะ
อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นสาวพิการที่บ้านเชียงพังหมู่ที่
ตำบลนากว้างอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
ไปรับเด็กหญิงวรรณญาชมพูวิเศษหรือว่าน้องนุ่น
อายุสองขวบค่ะเป็นลูกสาวของคุณพิกุลนะคะ

มาเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์
ซึ่งจะได้รับสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลในส่วนต่างที่เกิน ห้าหมื่น บาท
ในส่วนของบัตรทองและจะนำน้องนุ่นนั้นเข้ารับการรักษา
หน่วยแพทย์ลงพื้นที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะหน่วยงานต่างๆในอุดรธานี
ได้เดินทางไปเยี่ยมแล้วก็มอบสิ่งของ
รวมทั้งเงินช่วยเหลือส่วนหนึ่งให้แก่ครอบครัวด้วย
พร้อมทั้งหาแนวทางช่วยเหลือในการประกอบอาชีพต่อไปค่ะ
นางสาวพิกุลกล่าวว่าหลังจากลูกสาวได้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์
ก็ดีใจเหมือนได้เกิดใหม่เพราะว่าอยากให้ลูกหายเป็นปกติ
ขอบคุณทุกน้ำใจที่ให้ความช่วยเหลือและบอกว่าจะตั้งใจทำมาหากินด้วยความสุจริต

คือนางสาวพิกุลผู้เป็นแม่ก็ได้รับยกย่องเหมือนกันนะ
เป็นสาวพิการผู้สู้ชีวิตหัวใจแกร่งนะครับ
ต้องดูแลครอบครัวดูแลลูกอีก
แล้วก็ทีนี้ลูกมาป่วยเป็นโรคกระดูกพุนด้วยนะครับ
ก็ได้รับพระกุณาธิคุณเป็นล้นพ้นต่อครอบครัวนะครับ
ค่ะด้านนายนิรันดรชมพูวิเศษอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นสามี
บอกว่าจะดูแลพันรยาแล้วก็ลูกให้ดีที่สุด
ยืนยันว่าที่อยู่กินกับภรรยาไม่ใช่เพราะความสงสาร
แต่เป็นเพราะความรักแท้ค่ะ ครับ